ไปได้แล้วหมดแล้ว ไม่ไปอะไรเราเหลืออีกร้านหนึ่ง ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเขาให้กินขนมหวานอีกอะ เหลืออีกร้านหนึ่งจี๊บ ฟ้องพ่อนะเว้ย ไปแล้ว อีกร้านหนึ่ง ไปไปไป

นี่พี่ถ่ายรายการมานะ พี่ยังไม่เคยเจอขนมสามล้านมาก่อนเลยนะ

ลงลงลงลงลงลงลง ลี่ลาโรดี้ ไปแล้ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำ

และอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่น ที่ตั้งอยู่ย่านถนนบางนาตราด
บรรยากาศเป็นส่วนตัว แวดล้อมด้วยไออุ่นจากธรรมชาติ
ดื่มดำไปกับการทานอาหารอิตาเลียนรสชาติแสนอร่อย
หลากหลายเมนูที่ปรุงสดใหม่ทุกจาน
พร้อมมอบการบริการที่ดีเยี่ยมให้คุณประทับใจ
เชิญได้ที่ร้านชิลลี่ลาโนนี่แห่งนี้
ตัวนี้เป็นเบรกซีฟู้ดลากูนนะคะ ราคา แปดร้อย บาทค่ะ ทีมพี่ภาคกุ้งนะคะ วางเงิน สองพันแปดร้อย บาทของเราได้ สี่ ถาดค่ะ ถาด จอย ตัวช่วยเถอะ อะเรา คะ ช่วยเลยเหรอ
เมนู baked seafood สตูทะเลสไตล์อิตาเลียนที่มีสูตรลับเฉพาะ
ทางร้านเลือกใช้มะเขือเทศสดๆ บดรวมกับสมุนไพรอิตาลี
ตุ๋นจนได้รสเข้มข้น แล้วจึงใส่ซีฟู้ดนานาชนิดลงไป
จากนั้นนำแป้งโดสดใหม่มาคลุมภาชนะ
ก่อนนำไปอบในเตาฟืนเพื่อให้แป้งสุกหอม
เมื่อได้ลิ้มรสชาติของซีฟู้ดในซุปมะเขือเทศสุดสดชื่นนี้แล้ว
ทำให้อยากทานไม่รู้เบื่อ

ตัวช่วย ขอตัวช่วยค่ะ

ทายตัวอักษรภาษาไทยนะครับ

งองู สุดยอด

นอนหนูไม่ใช่ นก

ครบแล้ว

เก่งมากครับผมลดให้หนึ่งจานครับ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพัน

สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดี
นี่เป็นเบรกซีฟู้ดลากูนของเรานะคะ

วันนี้ทีมพี่ก๊อฟอ่าวางเงิน สองพัน บาทนะคะ
ได้สามถาดค่ะ สามถาดค่ะ สามถาด

ผมขอให้ลูกทีมของคุณ
ทายชื่อตัวอักษรภาษาไทยครับ
โดยให้หัวหน้าทีมเป็นคนใบ้ด้วยท่าทางนะครับ

บิน หอนหอน เอออืม ท้องฟ้าวอว่าว

ว่าว วอว่าว รอจุฬา วอ

เย้ เชฟพบแล้ว
ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ

สู้ๆเฮ้ยพี่

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่อยากมีทีมไหนเป็นผู้แพ้แน่นอนครับ
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขา
จะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

ไปไป เฮ้ย ไปแล้ว ไปก่อน นะคะ เอา ไปจริงเหรอ บ๊ายบาย ค่ะ บายบาย ไปเลยไปเลยไป เลย

เรามาตีเขาได้ตอนรันสุดท้ายนะ

ต่อแล้วเนาะ ไปไปไปลงไปไปไป ตัวเอง ไปค่ะ
ไปไปลงไป
ไปทำไม ลงมาเด้ ทำไมอะ ไม่เอาขอเล่นแป๊บนึ
มาแตะก่อน อย่ามายุ่ง
เฮ้ย อันนี้

ถึงว่า โดนแล้วโดนแล้ว

เค ไปแล้ว

เล่นได้หมดแล้วเนี่ย อะไรเผือกหิมะอะไร

อย่าให้หลุดนะพี่ไม่สงสารน้อง

ยืนสั่นอยู่อย่างเงี้ยอ่าโอเคฮะได้โอเค เดี๋ยว
โต๊ะลงโทษกันเลยดีกว่า และเดี๋ยว

ที่เนี่ยเป็นศูนย์ปีนผาในร่มแบบเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ ที่สุดในประเทศไทยครับผมอืม

ใช่ แล้วก็เหมาะกับทุกคนที่มองหากีฬาที่ท้าทายนะครับ
สามารถที่จะสนุกไปกับกีฬาได้อย่างเต็มรูปแบบเลย
ที่นี่ตั้งอยู่ที่ติดริมถนนบางนาตราดนั่นเองครับผม
สรุปว่าอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นภาพกันครับ

ได้และก็ทีมคุณภาคกุ้งก็มาทีหลังนะครับ
เพราะฉะนั้นก็รับความพ่ายแพ้ไปนะฮะ

แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ต
และหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ คุณก๊อฟเบญจพล
และคุณพากุ้งที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
กินให้ไว ไป